จำได้ใช่ไหมครับช่วงหลังเลือกตั้งใหม่ใหม่เนี่ยนะฮะ
ก็มีคุณสันทนาไปเผชิญหน้ากันกับคุณชูวิทย
ที่บริเวณที่ทำการของพักเก้าไกล
มีปากมีเสียงกันกระทบกระทั่งกัน
ล่าสุดคุณสันทนาไปแจ้งความกับคุณชวิต
ในข้อหามินประมาท
แล้วก็เตรียมร้องกับกรกตให้ตรวจสอบว่า
ชูวิทย์เนี่ยไปแทรกแซงช่วยก้าวไกลหาเสียงหรือไม่นะครับ
ในประเด็นนี้นะครับคุณสันทนาประยูณรัฐนะครับ
อดีตตำรวจสันติบาลนะฮะ
ห้าพฤษภาคมเนี่ยไปเจอคุณชวิตที่ก้าวไกล
แล้วก็มีปากเสียงกันวันนั้นปรากฏว่ามีบุคคลปริศนา
ไปปลาแก้วน้ำใส่ด้วยแต่โชคดีหลบทันก็เลยไม่เป็นอะไร
จากนี้ได้มีการยื่นหนังสือไปถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตครับเพื่อขอให้ตรวจสอบสถานะของนายชูวิทย์ว่าเอ๊ะ
เป็นสมาชิกของก้าวไกลหรือเปล่ากกตนะยืนยันนะครับว่าคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับ
จึงทำให้สงสัยว่าเอ๊ะนายชูวิทย์เนี่ยมีสิทธิ์อะไรขึ้นไปปราศัยบนรถขยายเสียงของพรรคก้าวไกล
ที่เขามีการออกไปหาเสียงแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่มีการไปขอบคุณประชาชนนะฮะ
เห็นภาพของคุณชูวิทย์ขึ้นไปก็คือเย็นวันที่สิบห้าพฤษภานั่นแหละนะฮะที่คุณพิธาเขาไปขึ้นรถแล้วก็ออกไปขอบคุณประชาชนนะครับ
ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งล่าสุดเนี่ยการแจ้งความก็คือแจ้งความคุณชวิตในข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะด้วยการโฆษณาแล้วก็ดูหมิ่นซึ่งหน้า
และหากมีหลักฐานว่าใครที่เป็นคนปาแก้วน้ำใส่เขาก็จะแจ้งความคนนั้นในข้อหาทำร้ายร่างกายเพิ่มเติมด้วยครับ
อะไรที่เขาล่วงละเมิดผมเป็นความผิด วันนี้แม้ว่าจะเป็นการกล่าววาจา หยาบและเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าผมก็จะแจ้งความดำเนินคดี ให้เป็นตัวอย่าง มัน
มันพูดเองได้หมดอะ อืมทางด้านของพันตำรวจเอก
ก็บอกว่ารับเรื่องแล้วแล้วก็จะรวบรวมหลักฐาน
ซึ่งต้องเรียกคุณชุวิตฐานะผู้ถูกร้องมาให้ปากคำ
ส่วนเรื่องที่คุณสันทนะโดนปลาแก้วน้ำใส่
ตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนจากกล้องวงจรปิด
ถ้าพบว่ามีคนทำผิดจริงปลาของใส่จริง
ก็จะเรียกตัวมาดำเนินคดีตามที่มีการแจ้งความไว้เหมือนกันนะครับ